ก่อนหน้านี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์มีพนักงานธกสเป็นผู้หญิง
ไปให้คำปรึกษาเรื่องสินเชื่อกับกำนันคนหนึ่งที่กาญจนบุรีภายในไร่

ก็มีผู้ชายคนหนึ่งชักปืนออกมายิง

กำนันก็วิ่งหนีไปแล้วก็ยิงตอบโต้สู้กันไปสู้กันมา
สุดท้ายผู้ชายที่ยิงพนักงานธกสนั้นถูกยิงเสียชีวิต
และวันนี้กำนันพบกับตำรวจแล้วนะครับ
โดยตำรวจนำตัวนายดุสิต ฝุกฝัดครับหรือกำนันคิวอายุ สามสิบสาม ปี
กำนันตำบลท่าเสาอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
ส่งฟ้องต่อสารจังหวัดกาญจนบุรีในข้อหาร่วมกันฆ่าคนตายโดยเจตนา
และมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
หลังจากที่ตัวกำนันนะครับพร้อมด้วยนายอนบรอดภัย
ทนายความเดินทางพบกับตำรวจภูธรไซโยกเพื่อรายงานตัว
กลับไปครับคุณผู้ชมวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา
นายชาวลิตพฤกษากรอายุ สามสิบเจ็ด ปี ได้บุกยิงนางสาวพรสวรรค์ปัญวาริน
อายุ สามสิบสอง ปี เป็นพนักงานธนาคารเพื่อการเกษตร
สหกรการเกษตรหรือว่าธกสเสียชีวิตภายในไร่ของกำนันคิว
จากนั้นนายชาวลิศพยายามไล่ยิงกำนันคิว
แล้วก็มีการยิงต่อสู้กันจนนายชวลิตถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา
ขณะที่กำนันคิวนะครับให้การบอกว่านางสาวพรสวรรค์เนี่ยมาพบ
ก็เพื่อมาให้คำปรึกษาเรื่องการขอสินเชื่อ

ขยับขยายธุรกิจเลี้ยงวัวก็เท่านั้น

และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ตายด้วย
และยินดีให้ความร่วมมือและให้ปากคำ
เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับตำรวจในทุกกรณี

ขณะที่ญาติของนายชวลิตนะครับก็คือคนที่ไปบุกยิงพนักงานธกสตอนแรก

วันนี้เนี่ยทางญาติเนี่ยเดินทางเข้าพบตำรวจแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของปืนที่ขายให้กับนายชวลิต
แต่ยังไม่ได้โอนซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการนำปืนไปใช้ก่อเหตุในครั้งนี้
พันธุ์ตำรวจเอกบัณฑิต ม่วงสุขำผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรไซโยกบอกว่า
การดำเนินคดีแบ่งเป็น สาม คดีครับ
คือคดีที่นายชาวลิตยิงนางสาวพรสวรรค์เสียชีวิต

คดีที่นายชาวลิตไล่ยิงนายดุสิตก็คือกำนันคิวเนี่ยนะครับ

และอีกหนึ่งคดีก็คือคดีที่

ร่วมกันยิงนายชาวลิตจนเสียชีวิต

ตอนนี้เร่งสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้อง
และรอผลการตรวจพยานวัตถุที่ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและจะเร่งสรุปสำนวนส่งฟ้องให้เร็วที่สุดนะครับ